ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุนักโทษชายสองคนค่ะหนีออกจากทัณฑสถานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังอยู่ในระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ
ตำรวจภูธรและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ออกติดตามตัวสองนักโทษชายที่ได้มีการปีนกำแพงด้านหลังทัณฑสถานวัยหนุ่มนครศรีธรรมราชที่มีความสูงประมาณสิบเมตรและมีสายไฟฟ้าแรงสูงล้อมรอบหลบหนีไปได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสักเวลา เจ็ดนาฬิกาช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พบหลักฐานค่ะเป็นผ้าห่มสีน้ำเงินจำนวนสามผืนนำมาต่อต่อกันแล้วก็มีการม้วนทำเป็นเกลียวยาวประมาณสิบเมตร
จากการตรวจสอบพบว่านักโทษที่หลบหนีแหกคุกครั้งนี้นะคะนั่นก็คือนายธีรยุทธ์ชูแก้วหรือว่ามุ้ยอายุ สามสิบสอง ปี เป็นนักโทษคดีพรบอาวุธปืนสงคราม และคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงคดียาเสพติด
นอกจากนี้นะคะยังเป็นมือปืนรับจ้างระดับต้นๆของตำรวจภูธรภาคแปดด้วย ส่วนนักโทษชายอีกคนนั่นก็คือนายสมชายไทยบุรีอายุ สี่สิบ ปี เป็นนักโทษเด็ดขาด คดีพรบยาเสพติด ซึ่งศาลได้ตัดสินจำคุก สิบ ปี สี่ เดือน
โดยก่อนเกิดเหตุนะคะช่วงเช้าเวลาสักประมาณ ห้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้มีการปล่อยบรรดานักโทษที่มีอยู่เกือบ หนึ่งพัน คนทั้งหมดออกมาจากเรือนนอนเพื่อทำกิจวัตรประจำวันตามปกตินั่นแหละค่ะ
จังหวะนั้นนายธีรยุทธ์และนายสมชายซึ่งมีการเตรียมการหลบหนีไว้ได้ปีนข้ามกำแพงเรือนจำและกระโดดข้ามสายไฟฟ้าแรงสูงปีนหลบหนีไปทางด้านหลังเรือนจำซึ่งมีสวนมะพร้าว รกทึบแล้วก็บ้านของผู้คุมอยู่จำนวนหลายหลังด้วยค่ะ